กับพิธีเข้าพิธีอุปสมบทนะคะของคุณโออนุชิตค่ะคุณผู้ชม
โดยเช้าที่ผ่านมานะคะเจ้าตัวค่ะได้ทำการกราบขอขมาคุณแม่นะคะแล้วก็ปลงผมค่ะ
ซึ่งมีญาติพี่น้องนะคะเพื่อนในวงการเนี่ยทั้งเปิ้ลภารดีนิวเชื้อชาติปอมแปมนิติ
ค่ะกั้งวรกรรวมถึงแน่นอนบรรดาแฟนคลับไปให้กำลังใจกันท่วมท้นเลยนะคะ
มาร่วมอนุโมทนาบุญในครั้งนี้ค่ะ
โดยนักแสดงหนุ่มนะคะเปิดใจถึงการบวชในครั้งนี้ว่าอยากจะทดแทนบุญคุณบุพการี
ซึ่งตั้งใจศึกษาพระธรรมที่วัดสุทธารามที่กรุงเทพนั่นแหละ แล้วก็จะไปวัดต่างจังหวัดด้วยนะคะ

ก่อนจะบอกถึงความตั้งใจที่จะนำคำสอนทางศาสนามาใช้ในชีวิตประจำวันต่อไปด้วยค่ะ อยากเรียนรู้ให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้
ทุกวันนี้โอเชื่อว่าเราเกิดมาแล้วเรา ลึกๆหลายๆครั้ง เราจะมีความตามใจตัวเองเพราะเราเชื่อว่าเกิดมาแค่ครั้งเดียวใช้ชีวิตให้คุ้มมันอาจจะไม่ก่อให้เกิดผลดีและก่อให้เกิดผลเสียบางเรื่องเราเข้าใจว่ามันก็เรื่องของฉันซึ่งโอเองก็คิดแบบนั้นบางทีเราก็อยากใช้ชีวิตให้คุ้มถ้าเกิดว่าโอเชื่อว่าเราเรียนรู้ตัดกิเลสบางอย่างได้
ตามใจตัวเองให้น้อยลงแล้วก็ใช้ชีวิตให้คุ้มอย่างพอเพียง
อยากให้ตัวเอง กำหนดตรงนี้ให้ได้
โดยการอุปสมบทในครั้งนี้นะคะนักแสดงหนุ่มค่ะได้รับฉายาทางธรรมนะคะว่าอนุชิตโต
แปลว่าผู้ชนะทั้งปวงค่ะ
ครั้งนี้นะคะก็มีหลายคนหลายท่านแฟนคลับไปร่วมยินดีด้วยนะคะ
คุณโออนุชิตเนี่ยตอนนี้นะคะต้องเรียกพระโอแล้วเนาะนะคะคุณ
ปีค่ะก็บวชนะคะในช่วงเวลานี้นั่นเอง
ร่วมอนุโมทนาบุญด้วยนะคะสาธุค่ะ